มาดูเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้าง
เป็นเหตุวัยรุ่นรุมทำร้ายชาวบ้าน
ขณะที่จอดรถจักรยานยนต์กลางสี่แยก
ทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บแล้วก็นอนสลบที่พื้นถนน
ล่าสุดตำรวจได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิด
พร้อมกับเร่งติดตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุกันแล้ว
ไปชมภาพเหตุการณ์ที่ภาพวงจรปิดสามารถบันทึกได้
นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์กำลังวุ่นวายเกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกตรงนี้

บันทึกภาพขณะวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์
จอดรถบริเวณสี่แยกศรีมงคลในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โดยหนึ่งในวัยรุ่นชายเดินเข้าไปชกต่อยผู้เสียหาย
ที่เป็นชายที่จอดรถติดสัญญาณไฟแดง
ชายคนดังกล่าวล้มลงไปกองที่พื้นถนนนะครับ
จากนั้นก็มีวัยรุ่นอีกคนเดินเข้าไปเตะซ้ำ
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปทางถนนอัศดาธรมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเชียงใหม่
และต่อมาได้มีพลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่และกู้ภัย
ให้เข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งญาติของผู้เสียหายผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรช้างเผือก
หลังจากนั้นทางด้านเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็พบเป็นภาพของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
แต่ยังไม่เห็นป้ายทะเบียนรถที่ชัดเจนนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ขยายผลลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่กลุ่มวัยรุ่นขี่รถก่อนและก็หลังก่อเหตุเพิ่มเติมอีก
เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะ
แต่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการขับขี่ปาดหน้ากันมาก่อนนี้หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ต้องไล่ตรวจกล้องไง
ว่าผู้ชายที่ได้บาดเจ็บไปทำอะไรกลุ่มวัยรุ่นหรือเปล่า
หรือว่าอยู่กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาหาเรื่องเขานะครับ
แล้วก็ต้องรอสอบปากคำผู้เสียหายอีกครั้งเพื่อหาเบาะแส
ติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกัน
ก่อเหตุครั้งนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ